พาไปเที่ยวเสร็จแล้วบางคนอาจจะอยากไปผ่อนคลายนะ

บอกว่าเป็นสปาในนาเกลือค่ะ
ที่นี่เขาเปิดมา ยี่สิบเก้า ปีแล้ว
โอ้โหเปิดมานานกว่าที่ฉันเกิดอีก

ใครที่ชอบทำสปาจากธรรมชาติแนะนำที่นี่เลยนะคะ
บ้านสปาเกลือในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เป็นสปาน้ำร้อนจากธรรมชาติด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
บำบัดอาการปวดเมื่อยของร่างกายและที่สำคัญมีประโยชน์เรื่องของผิวด้วยนะคะ
เริ่มแรกนี่ให้บริการคนขับรถบรรทุกที่มีอาการปวดเมื่อยเพราะว่าขับรถนาน
ลูกค้าบอกว่าได้ผลดีนะก็เริ่มเปิดจริงจังมากขึ้นนะคะ
ก่อนหน้านี้ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจบอกว่าทำไมต้องไปแช่ตัวในน้ำร้อน
บอกว่าร้อนเกินไปก็ต้องอธิบายกันว่าน้ำที่ใช้ไม่ใช่น้ำร้อนธรรมดา
แต่ว่าเป็นน้ำเกลือร้อนซึ่งช่วยฆ่าแบคทีเรีย
ทำให้ผิวสะอาดรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มเนียน
และหลังจากใช้บริการบอกว่าได้ผลพลอยได้ก็คือผ่อนคลายแก้ปวดเมื่อยด้วยนะคะ
เจ้าของก็คือคุณกุณนพัฒน์บอกว่าจากการวิจัย
เขาบอกว่านำน้ำจากทำนาเกลือน้ำอยู่ชั้นบนของน้ำของนานะคะ

แต่น้ำที่อยู่ลึกลงไปจะมีความร้อนอุณหภูมิที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา
ตรงนี้แหละมีประโยชน์แล้วก็ที่นี่รักษาอุณหภูมิได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ